หลังจากที่เมื่อวานนี้ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์
วิจารณนโยบายทำสงครามกวาดล้างยาเสพติด
โดยการชูนิ้วกลางใส่ระหว่างการแถลงข่าว
ล่าสุดครับวันนี้ผู้นำฟิลิปปินส์
เข้ามาสืบสวนการปราบปรามยาเสพติดในฟิลิปปินส์

หากถูกถามมาเขาก็พร้อมจะตั้งคำถามกลับ
โดยระหว่างการกล่าวสุนทรพฤษผู้นำฟิลิปปินส์ยังใช้ถ้อยคำรุนแรง
ในภาษาเซบูอาโนภาษาท้องถิ่นในฟิลิปปินส์
ระหว่างแถลงข่าว โดยการตอบโต้รุนแรงนี้มีขึ้น
จำนวนมากในฟิลิปปินส์ระหว่างปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด
ของตำรวจ และเรียกร้องให้ประธานธิบดีดูเตอร์เต้สอบสวนอย่างเร่งด่วน
ผู้นำฟิลิปปินส์ยังระบุว่าสมาชิกสหภาพยุโรป
กำลังพยายามลบล้างความผิดในสมัยเป็นเจ้าอนานิคม
ที่ทำให้คนอารับและชาติอื่นเสียชีวิตหลายพันคน
ตำรวจฟิลิปปินส์ระบุนะครับว่าในช่วง สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คน
ที่ถูกสังหารจากความเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด
โดยเกือบสองในสามของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ถูกสังหารโดยผู้ก่อเหตุที่ไม่ทราบฝ่าย
ส่วนที่เหลือ ถูก วิ สามัญ ฆาตกรรม ในปฏิบัติ กา รของตำรวจ Once again, I repeat it, fuck you. Ah.